ถ้าสมมุติว่ามีการเจรจาหรือว่าอยากจะขอร่วมกับทางพรรคของ
ผมว่าตอนนี้นะครับรออีกนิดดีกว่าเพราะว่าผลเลือกตั้งจะออกอยู่แล้ว
ถ้าจะประเมินเนี่ย ประเมินจากผลเลือกตั้งที่ออก

คือพรรคชาติพัฒนาเนี่ยบอกมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับว่า
เราก็มีจุดยืนของเราที่เราเราไม่ได้ไป ไปปฏิเสธใคร

อยากให้การเมืองเนี่ย มีทางออกด้วยซ้ำไป
มีหลายขั้วมีหลายฝ่ายมากเกินไปเนี่ยที่ผมเกรงเนี่ยกลัวว่าเดี๋ยวจัดรัฐบาล
จะมีปัญหา จะหาเสียง สองร้อยห้าสิบเอ็ด ไม่ได้ หรือจะหาเสียงตั้งนายกไม่ได้อะไรเงี้ย
ผมผมเกรงอย่างนั้นมากกว่านะ มีโอกาสที่จะแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ดีเพราะยังไงเราก็ต้องมีรัฐบาล
นะครับจะคุยกันยังไงก็เป็นเรื่องของพรรคแกนนำนะฮะเพื่อให้เราได้มีรัฐบาล นะครับ
แล้วก็ทุกคนก็รอฟังอยู่พี่น้องประชาชนก็ลุ้นกันอยู่รอฟังกันอยู่
ตกลงเราจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นข่าวดีกับพี่น้องประชาชนก็คือเราสามารถจัดตั้งรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ
ก็ไม่อยากให้น้อย

กับต่ำสิบเนี่ยต่างกันเยอะนะ